เพชรชบุรีต้องบอกว่าตำรวจก็ใจดีนะ
ตามไปจับกลุ่มตัวพ่อค้ายาแบบเป็นล้านล้านเม็ดอะ
แต่ว่าเขาไปทำบุญวันเกิดอยู่ในวัดตำรวจตามไปเจอทำบุญอยู่
อะทำบุญให้เสร็จกรวดน้ำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจับนะ
คือก็อยากให้ทำบุญครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าคุกไว้
เสร็จจนกรวดน้ำเลยเดี๋ยวจับนะ เออแบบนี้นะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่ตำรวจเพชรบุรีเข้าไปควบคุมตัวนายรัชตา
รัชชาตะศรีบุญเรืองหรือว่านิวอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวพิจิตร
ผู้ต้องหาเรื่องของค้ายาเสพติดรายสำคัญโอ้โหค้ายาบ้าหลายล้านเม็ด
หมายจับห้าคดีทีเดียวคุณผู้ชม ตอนไปจับกุมเนี่ย
ผู้ต้องหาไปทำบุญวันเกิดอยู่ที่วัดหัวหินก็ไปกับแม่
ไปกับญาติไปกับแฟนอบอุ่นทีเดียวนะครับแล้วก็อ้าว
ตำรวจไปถึงเอาทำบุญอยู่ใช่ไหมอ้าวงั้นเดี๋ยวเราเราปล่อยก่อนแล้วกัน
ให้คุณไปถวายสังขทานก่อนเอาทำบุญให้เสร็จกรวดน้ำให้เสร็จ
รับพรจากพระให้เสร็จจนเสร็จสิ้นทุกอย่างตำรวจขอเข้าควบคุมตัว
ทันทีค่ะนะครับเนี่ยญาติพี่น้องก็อยู่ครบเลยนะ
ทุกคนก็ยังทำบุญอยู่นะฮะจากนั้นนำตัวนายรัชชาตะนะฮะ
ไปตรวจคนที่บ้านเช่าหมู่บ้านวัลเล่ทาวน์ถนนหัวหินหนองพลับ
ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินไปพบปืนอาวุธสงคราม เอ็ม สิบหก
พร้อมกระสุนซุกซ่อนอยู่ก็ขอเข้าตรวจยึดแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
นำตัวไปแถลงข่าวก่อนจะดำเนินคดีและอย่างที่บอกไปว่านายคนนี้เขามี